ความคืบหน้ากรณีของปู่ฤษีตาไฟซึ่งเป็นร่างทรงโปรลิโอ
ถูกตั้งข้อหานักนะครับก็คือพรากผู้เยาว์และข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับที่มีครอบครัวหนึ่ง
พาลูกสาววัย สิบเจ็ด ปี ให้ไปทำพิธีกับเนี่ยปู่ฤาษีตาไฟนี้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษ ค่ะค่ะ
แล้วต้องอยู่ในห้องหับด้วยกันสองต่อสอง ข้ามคืนด้วย ข้ามคืนด้วย
และในคืนนั้นปรากฏว่าเด็กวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะครับถูกร่วมเพศโดยฤษีตาไฟเนี่ยนะฮะ
ก็กรณีนี้ที่ปู่ฤษีตาไฟหรือนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์อายุ สี่สิบ ปี
พิการด้วยโรคโปลิโอแขนขาหงิกงอและอ้างเป็นร่างทรงของฤษีตาไฟนะครับ
ถูกพ่อและแม่ของเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปีแจ้งความ
ในข้อหาล่อลวงเด็กสาวไปข่มขืนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ก่อนหน้านี้นายสุรสิทธิ์ร่างทรงฤษียอมรับว่าขณะอยู่ในห้องหับค่ำคืนนั้น
มีเพศสัมพันธ์กับเด็กสาวจริงสี่ครั้ง
ก็กลายเป็นเหตุที่คนในสังคมมองนะคุณนะ
คือสภาพร่างกายสภาพร่างกายของปู่ฤษีตาไฟหรือว่านายสุรสิทธิ์เป็นแบบนี้
หงิกมืองอแขนขาคือพยุงตัวเดินเองไม่ได้
แต่ปู่ฤษีเขาบอกว่าสี่ครั้งที่ทำเขาไม่ได้ทำเอง
ครับก็คนในสังคมถามว่าเอาเรี่ยวเอาแรงไปข่มขืนเด็กได้ยังไงนะครับ
แล้วก็นายสุรสิทธิ์เนี่ยเขาอ้างว่าเด็กสาวเนี่ยเป็นฝ่ายข่มขืนเขาเป็นฝ่ายขึ้นเองนะครับ
และนายสุศิษย์ก็อ้างว่าร่างกายที่พิการไม่สามารถบังคับข่มขืนเด็กสาวได้
เรื่องของอสุจิเรื่องในช่องคลอดของเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปีนะครับ
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสุรเดชเด่นธรรมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ บอกว่า
คดีนี้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถูกผิดว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
และได้สั่งการให้ภูมิกับการสพเมืองศรีสเกต

ตอนนี้ผลการตรวจของแพทย์โรงพยาบาลภูสิงศ์
รวมทั้งผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่งมาถึงพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
จะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องได้เร็วนี้นะครับ
โดยมีรายงานว่าผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์

มีร่องรอยของการถูกร่วมเพศอย่างชัดเจน
อยู่ภายในร่างกายของเด็กหญิงจริง
ซึ่งพยานหลักฐานทั้งหมดได้รวบรวมไว้ในสำนวน

ส่วนนายสุรสิทธิ์ขณะนี้ได้ประกันตัวชั้นศาล
ในช่วงการฝากขังครั้งที่๒

หากมีท่าทีจะหลบหนีตำรวจ
จะยื่นขอให้ศาลถอนประกันตัวต่อไป
เท่ากับอันหนึ่งมีการร่วมเพศจริง
สองน้องอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ข้อหานี่แหละฮะข่มขืนกระทำชำราว

รอทางตำรวจดำเนินคดีต่อนะครับ